วันนี้ที่บ้านเราก็มีข่าวใหญ่เหมือนกันนะครับสำหรับวงการฟุตบอลไทย
ได้มีการประกาศยุติบทบาทการเป็นกุญสือของอากิระนิชิโนะเฮดโค้ชทีมชาติไทยชาวญี่ปุ่น
รอบคัดเลือกที่พาทีมชาติไทยตกรอบแล้ว
ในช่วงสิบเกมหลังไม่สามารถพาทีมชาติไทยชนะได้เลย
ก็ภายหลังจากที่อากิระนิชิโนเดินทางกลับจากญี่ปุ่นมาที่ประเทศไทย
เมื่อวันที่ยี่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
หลังเสร็จสิ้นการประชุมครับสมาคมกีฬาฟุตบอล
จึงได้ทำการยุติสัญญา

ตกรอบในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง

ไม่สามารถพาทีมชาติไทยคว้าชัยได้เลย

เมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเก้า
ได้คุมทีมทั้งชุดใหญ่แล้วก็รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
รายการโดยชุดใหญ่คุมไป สิบเอ็ด นัดชนะ สอง เสมอ

ส่วนชุดยูยี่สิบสามปีคุมทีมเก้านัดชนะสี่เสมอ

ซึ่งในซีเกมก็พาทีมชาติไทยตกรอบ
ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับ
รายการฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบ แล้วก็ฟุตบอลอาเซียนครับ
รอบคัดเลือกรอบสามที่ตอนนี้เรากำลังมีโปรแกรมอยู่
ฝ่ายพัฒนาเทคนิคและก็ทีมชาติไทยได้เตรียมรายชื่อนักกีฬาที่อยู่ในข่าย
ได้มีการกำหนดช่วงเวลารวมถึงสถานที่เก็บตัวฝึกซ้อม
เพื่อประสานงานกับสโมสรต้นสังกัดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนการหากุญสือจะมีการดำเนินงานแล้วก็จะแจ้งให้ทราบในภายหลังนะครับ
ส่วนฟุตซอลปีเวิลด์ครับหรือว่าคอนติเนนทัลฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพไทยแลนด์ สองพัน
รอบรองชนะเลิศนะครับฟุตซอลทีมชาติไทยก็เฉือนเอาชนะอียิปต์สามต่อสอง
ไทยได้ประตูขึ้นนำก่อนจากสุภวุฒิเถื่อนกลางนาทีที่ สิบสี่ นะครับ
จากนั้นอียิปต์ ยิงสองประตูรวดเลยนะครับนาทีที่ยี่สิบสี่แล้วก็ยี่สิบ
แซงนำไทยสองต่อหนึ่งนะครับ นี่เป็นเป็นตัวที่ตีเสมอครับของอียิปต์
แล้วก็สองต่อหนึ่งนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยไทยเร่งเครื่องครับ
ได้สองประตูเหมือนกันครับนาทีที่ยี่สิบแปดจากมูฮัมหมัดอุสมามูซาเนี่ยครับ
ยิงไขว้เข้าไปอย่างเหนือๆเลยนะครับ ตามตีเสมอแล้วก็จุดโทษของสุภวุฒิเถื่อนกลางครับ
เดี๋ยววันนี้ครับถือว่าเป็นคู่ชิงในฝันเลยครับ
ไทยพบกับอิราณแข่งขันเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ก็ติดตามรับชมได้สองช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐนะครับ